เป็นเพื่อนสนิทกันด้วยแต่ก็ไม่รู้อีท่าไหนนะคะ
ไม่เจอกันนานกลับมาเจอกันทีเอาอิโต้ฟันหัวเลยจ้า
คือฟันหัวทีแรกไม่พอจะฟันซ้ำอีกที
แต่พอดีเพื่อนอีกคนเนี่ยเอามือมาป้องไว้นะครับ

จนตอนนี้ยังงงอยู่เหมือนกันว่าไปทะเลาะกันตอนไหนนะคะ
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นที่ขอนแก่นค่ะ
นี่คนที่ใช้เฟซบุ๊คชื่อว่าทัศน์ไงจะใครล่ะ
ทัศน์เนี่ยเขาโพสต์เอาไว้เป็นภาพ
พื้นที่มีกองเลือดภาพผู้บาดเจ็บนะคะ

ลูกชายถูกเพื่อนใช้มีดอิโต้ฟันจนบาดเจ็บสาหัส
พื้นที่บ้านโคกสง่าพัฒนาในอำเภอพล
เย็นวันที่สามตุลาคมยังจับคนร้ายไม่ได้
นางสาวนวรัฐบัวละครวัยสี่สิบปีน้าของผู้บาดเจ็บอะค่ะ
บอกว่าผู้บาดเจ็บเนี่ยคือนายวุฒิชัยหรือว่าโอปอลนะคะ
โอปอลเนี่ยไปทำงานกับญาติที่กรุงเทพมาปีกว่าแล้วไม่ได้กลับมาที่บ้านเลย
ล่าสุดที่กลับมายายไม่สบายค่ะก็เลยกลับมาเยี่ยมคุณยาย
ส่วนคนก่อเหตุชื่อนายเบลค่ะ
นายเบลเนี่ยจริงแล้วเขาก็ไปอาศัยอยู่ที่บ้านแฟนสาว
ในเขตอำเภอแวงใหญ่จังหวัดขอนแก่นก็คืออยู่คนละที่กันนานแล้วอะค่ะ
ทีนี้วันเกิดเหตุนายเบลก็ด้านกลับมาบ้านพอดี

เออก็เลยปะกันโดยบังเอิญเนี่ยค่ะ
คืออย่างที่บอกน้าบอกว่าก่อนหน้านี้ทั้งคู่เป็นเพื่อนสนิทกัน
กินเที่ยวด้วยกันตลอดจนกระทั่งแยกย้ายกันไปทำงาน
ก็เลยไม่ได้เจอกันไม่รู้เหมือนกันว่าไปเจออะไรกันมา
ส่วนอีกฝ่ายเขาอ้างบอกว่าโอปอลหลานชายไปหาเรื่องในเบลก่อน
ก็เลยเอามีดมาทำร้ายเนี่ยอันนี้ก็ไม่จริง
เพราะว่าเขาบอกว่าในเบลตั้งใจมาทำร้ายหลานถึงบ้านเลยนะคะ
ทีนี้จังหวะที่เกิดเหตุเนี่ยคือโอปอลกำลังถูบ้านอยู่อะคุณ
เบลจอดรถหน้าบ้านเดินตรงรี่เข้ามาเลยนะ
แล้วก็พูดกับโอปอลบอกว่าขออนุญาตนะคะมึงขอโทษกูเดี๋ยวนี้
โอปอลก็งงถูบ้านอยู่ขอโทษอะไรอะงงไปหมด
เท่านั้นแหละค่ะคว้าอิโต้ฟันหัวฟันแขนเลย
ทีนี้เมื่อสักครู่เห็นภาพคนนี้นี่คือผู้ใหญ่บ้านหมู่เก้า
ซึ่งเป็นลุงของนายเบลคนเกาะเหตุ
เขาบอกว่าจริงหลังเกิดเหตุก็พยายามติดต่อเบลแล้วนะ
เพราะผู้ใหญ่บ้านคนนี้คือคนที่พาโอปอลไปโรงพยาบาลด้วยนะ
เขาบอกพยายามติดต่อเบลแล้วติดต่อไม่ได้เลย
ยืนยันนะแม้ว่าลุงจะเป็นลุงของเบล
จะเป็นผู้ใหญ่บ้านก็จะไม่ช่วยเหลืออะไร
ถ้าเบลผิดจริงต้องว่าไปตามกระบวนการยุติธรรม

หลายคนก็ถามว่าแล้วอาการโอปอลตอนนี้เป็นยังไง
อิโต้ฟันหัวเข้าไปไหวหรือเปล่า

ถูกย้ายมาพักฟื้นที่หอผู้ป่วยในโรงพยาบาลศูนย์ขอนแก่นแล้ว
โอปอลบอกว่า ก็ยังไม่รู้เหมือนกันตอนแรกอะ
ที่กวาดกวาดถูบ้านอยู่อะค่ะเขาบอกว่าก็เห็นเบลเดินมาหา
ตอนนั้นคิดว่าเออเบลคงมาหาหลังจากไม่เจอกันหลายปีแล้วมั้ง
เปล่าเลยพอมาถึงเนี่ยเอามีดฟันหัวเฉยเลยเนี่ยให้ดูกราฟิกคุณผู้ชม
นี่โอปอลกวาดถูบ้านอยู่ใช่ไหมเบลจอดมอเตอร์ไซค์แบบนี้เลย
จอดเสร็จปุ๊บเดินตรงรี่เข้ามาโอปอลก็นึกในใจเอ้ยเพื่อนคงคิดถึงแหละมาหา
เปล่าจ้ามาถึงปุ๊บถามมึงขอโทษกูเดี๋ยวนี้
ปอลยังไม่ทันได้พูดอะไร เพื่อนก็ล้วงเอวควักอิโต้ออกมาฟันเข้าหัวไปหนึ่งฉับ
โอปอลบอกยังงงอยู่เหมือนกันว่ามันเรื่องอะไรแต่เขาบอกว่านึกออกเรื่องหนึ่ง
ปีก่อนเบลเคยถูกจับเรื่องยาเสพติด แล้วตอนนั้นน่ะโอปอก็โดนจับพร้อมกัน ครับ
เลยฝังใจว่าโอปอลนั่นแหละคือคนโทรแจ้งตำรวจ นี่แหละ
คิดว่าคงเป็นชนวนที่ทำให้บาดหมางกันและฝังใจมาถึงวันนี้

ฟันเลย มีมีประโยคที่บอกว่ามึงขอโทษกูเดี๋ยวนี้อะไรอย่างงี้ไหม
น่าจะมีครับ แล้วก็ฟันเลยไม่รอคำตอบอะไรเลย
มันมีเรื่องปีที่แล้วครับมันผิดกัน
พอดีช่วงนั้นเล่นยาด้วยครับ
แล้วมันก็ตำรวจมาจับกันไปหมด
ทางนี้ก็โดนจับเหมือนกันครับ

เพราะว่าพนักงานสอบสวนยังไม่ได้ทำการสอบปากคำคนเจ็บที่อยู่ในโรงพยาบาล
ร่างกายผู้อื่นเป็นเหตุให้รับบาดเจ็บ
แล้วก็ถ้าหากว่าจะมีการเพิ่มข้อหาเป็นพยายามฆ่าหรือเปล่า
คุณหมอวินิจฉัยอาการก่อนเพราะว่าแผลที่ข้อมือซ้ายเนี่ยก็เวอะหนักเหมือนกัน